เป็นวัยรุ่นสองกลุ่มเขาไปดูหมอลำที่งานวัดนะคะ
อยู่ในจังหวัดหนองคายจากนั้นเกิดการปะทะกัน

ตีกันจนถึงขั้นยิงกันและมีผู้เสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดตำรวจนำตัววัยรุ่นผู้ก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
ซึ่งสถานที่ที่ตำรวจนำตัวไปทำแผนก็คือวัดเกาะแก้วขวัญเมือง
ในบ้านผำไผ่ตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อ
ผู้ต้องหาก็คือนายเบสศรีทน
นายพงศธรสังวงและเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปีอีกหนึ่งคนค่ะ
โดยก่อนหน้านี้เกิดจากเหตุการณ์วัยรุ่นทะเลาะกัน

เสียชีวิตไปหนึ่งคนบาดเจ็บหนึ่งคน
ขณะที่ทำแผนค่ะนางสะอาดพรมดีแม่ของผู้เสียชีวิต
มาดูเหตุการณ์ด้วยแล้วก็ร้องไห้เสียใจ
ท่ามกลางความสนใจของชาวบ้านที่มามุงดู
แล้วก็รุมด่าผู้เสียหายทั้งขออภัยนะคะผู้ต้องหาทั้งหมด
นายเบสหนึ่งในผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าสามวันก่อนกลุ่มของตัวเอง

ไปเจอกับกลุ่มของผู้ตายเกิดเขม่นกัน
กลุ่มของผู้ตายใช้มีดทำร้ายเพื่อนของในเบส

ครั้งแรกที่เจอกันแยกย้ายกันไปแล้วนะ
แต่ทีนี้มาเจอกันอีกครั้งเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ
พวกผู้ต้องหาประมาณสิบคน
ไปเที่ยวงานบุญที่วัดในหมู่บ้านของผู้ตายอีก
ก็ไปเจอกับกลุ่มผู้ตายอีกครั้ง

เข้ามาชกต่อยทะเลาะวิวาดกันอีกครั้ง
แต่ทีนี้นายเบสพกปืนไปด้วย
ใช้ปืนที่พกไปยิงใส่ผู้ตายหนึ่งนัด
ขณะที่มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะคะ
ซึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บถูกยิงเหมือนกัน
คนที่ใช้ปืนยิงเป็นเพื่อนของนายเบส
เป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีค่ะ

พ้นโทษจากเรือนจำจังหวัดน้องคาย
ในข้อหาบุกรุกเคหสถาน
ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหา

เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

ถูกแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือที่สาธารณะ

ถูกแจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทั้งสามคนถูกนำตัวส่งดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ